ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ต้องชื่นชมทหารนะคะ
ทหารกองกำลังผาเมืองกับทหารพลานค่ะ

ไปตรวจจับแก๊งลำเลียงยาเสพติด

แล้วรู้ไหมคะว่ายาบ้าในกระสอบ

เท่าไหร่ฮะ หนึ่งจุดห้าล้านเมตรหนึ่งล้านห้า

โอ้โหเพชรฆาตสังคมเลยนะคะ

ข่าวที่เรานำเสนอรายวันคลั่งยาบ้าแล้วบ้า
มขืนแม่ตัวเองก็มีข่มขืนลูกตัวเองก็มี

บ้านมูเซอร์แม่ข้าวต้มตำบลแม่ข้าวต้ม

มีผู้เสียชีวิตสองรายสองศพค่ะ

เป็นกระสอบฟางดัดแปลงเป็นเป้
บรรจุยาบ้าตกเกลื่อนเลยนะคะ

ผู้เสียชีวิตเป็นแก๊งยาเสพติดนะคะ
คุณผู้ชมคือแก๊งนี้เขาลักลอบ

มาจากอำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงราย

จุดที่เกิดเหตุไปพบชายชะกัน
ตอนแรกเจอสิบห้าคนนะ

ที่บอกว่ากระสอบดัดแปลงเป็นเป้เนี่ย
มานั่งพักอยู่ริมทางลำห้วยตรงนี้
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็เลยแสดงตัว

ใช้อาวุธปืนยิงตอบโต้เจ้าหน้าที่ค่ะ

นะคะหลังเสียงปืนสงบลง
ค้ายาเสพติดถูกยิงตายสองคน ถูกยิงเสียชีวิตคาที่เลยนะคะ
ส่วนที่เหลือทำไงอาศัยความชำนาญเส้นทางหลบหนีไปได้นะคะ
พลตรีนฤทธิ์ถาวรวงศ์ท่านเป็นผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองนะคะ
ก็จะดูความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนเชียงรายเชียงใหม่อุตรดิตถ์
พยาวฝั่งนู้นเนี่ยนะคะ ท่านบอกว่ามีการจัดกำลังร่วมกันเพิ่มเติม
หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สามสิบสองค่ะไปตรวจค้นพื้นที่โดยรอบ
ทั้งในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายเน้นย้ำมาตรการคุมเข้มตามแนวชายแดน
เป็นพิเศษโดยเฉพาะอำเภอเชียงของอำเภอเวียงแก่ง
อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายรวมถึงรอยต่อด้านอำเภอภูซาง
แล้วก็อำเภอเชียงคำของจังหวัดพยาวด้วยนะคะเนื่องจากว่าปีที่ผ่านมายังคงปรากฏ
ทางการข่าวแจ้งเตือนว่าจะมีการลักลอบลำเลียงยาเสพติด
เข้ามาในพื้นที่ชั้นในโดยเฉพาะส่วนกลาง นะคะ ฮะ โอ้โดนวิสามัญไปสองศพ ครับ ใช่ค่ะ